แต่ที่ผมเคยไป ที่จังหวัดนครปฐม วัด สว่างอารมณ์ อะไรที่ไหน โอ้ ไปบ่อยอ๋อนี่ไงวัดดังอีกแล้ว ไปเจอกับกุมารเลิฟเลิฟฮะ นี่เลย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ฮะ
กุมารน้องก้าวเลิฟกุมารทองที่ตั้งอยู่ที่วัดสว่างอารมณ์แคแถวตำบลขุนแก้วอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม
สาธุชนเข้าไปกันเยอะแต่ที่ทำไมต้องเล่าถึงการไปที่จุดจุดนี้

กุมารน้องก้าวเลิฟเพราะว่าช่วงนี้โควิดสิบเก้ากำลังระบาด

ทีนี้พระอาจารย์แป๊ะเจ้าอาวาสก็เลยร้องขอสาธุชน

ช่วงนี้ตอนไปขอโชคลาภหรือขออะไรก็ตามจากน้องก้าวกุมารเลิฟ
ขอละกันไม่ต้องกระซิบไม่ต้องเอาปากไปกระซิบที่หูแล้ว

ป้องกันเดี๋ยวโควิดสิบเก้ามันจะไประบาดถึงน้องกุมารเลิฟ

โอ้ยไม่ใช่อย่างนั้นสิคืออาจจะเป็นการแบบแพร่ระบาด

มันเป็นไปได้นะเพราะว่าถ้าทุกคนนะเอาปากไปอยู่ใกล้ตรงหู
ไปพูดกระซิบเนี่ยทำแบบนั้นมันมีโอกาสที่จะแพร่เชื้อได้ง่าย

ท่านพระอาจารย์แป๊ะบอกว่างั้นแค่จับมือน้องก้าวแค่ทั้งสองแขน

พอแต่พอจับมือเสร็จแล้วทำไง

ก็มีบางคนนะฮะอย่างนายสมพงศ์จันทราวงศ
เขาบอกว่าเขาเคยที่จะได้ในสิ่งที่เขาถวินหา
แล้วก็ขอกับทางน้องกุมารน้องก้าวเลิฟไว้
ครั้งนี้ก็มาอีกสุขสมหวังไงก็เลยมาอีกแต่ผมบอกแบบนี้แล้วกันว่า
การที่จะไปที่นี่แล้วคุณคิดว่าคุณจะได้ตามสิ่งที่หวังมันก็ไม่ใช่ว่าทุกคนนะ
เอาเป็นว่าถ้าอยากจะได้โชคได้ลาบทำบุญดีกว่าทำบุญแล้วสบายใจ
แล้วถ้าอยากจะได้เงินได้ทองทำมาหากินอย่างที่น้องใบตองบอก
ตั้งใจทำงานสองไม้สองมือขยันขันแข็งรับรองรวยแน่นอนฮะ
พูดกันเป็นประจำนะ คนที่อยากรวยเนี่ยให้ขยันทำมาหากินเราพูดเป็นประจำเลยนะคะคุณ เราสำเร็จอยู่แล้ว